มีน้าเมียกับหลานเขยทะเลาะกันทะเลาะกันสองเรื่อง
เรื่องแรกคือเรื่องที่สุนัขชอบมาอุจจาระหน้าบ้านอ่า
ส่วนเรื่องที่สองทะเลาะกันเรื่องไปกินเหล้าแล้วไม่เรียก
แค่ไปกินเหล้าแล้วไม่ชวนครับทะเลาะกันใหญ่โตถึงขั้นเอาลูกซองยิงกันตายเลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้คนเราฆ่ากันด้วยเหตุผลเพียงเท่านี้จริงจริงอะค่ะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงหน้าบ้านเลขที่สองศูนย์เก้าที่ตำบลหนองค้า
อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกดผู้ตายคือนายสมยศรุ่งแสงอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
สภาพถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเข้ากลางอกบริเวณลิ้นปี่นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
เป็นชาวตำบลหนองค้าบ้านอยู่ตรงกันข้ามกับผู้ตายเลยค่ะ
นายสุนทรเนี่ยมีศักดิ์เป็นน้าเมียของนายสมยศผู้ตาย
หลังจากก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะยืนรอมอบตัวอยู่กับเจ้าหน้าที่
ไปถามนางหนูเจียนภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะก็บอกว่า
หลานเธอนายสมยศเนี่ยเมาแล้วก็มายืนหน้าบ้าน
จากนั้นก็มาทะเลาะกับสามีเธอเธอก็ไม่อยากเห็นสองคนทะเลาะกันเนอะ
น้าหลานเลยหลบไปอยู่บ้านเพื่อนที่อยู่ห่างไปสองหลังค่ะ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละได้ยินเสียงดังปั้งขึ้นมา
คิดในใจเลยว่าต้องมีการยิงกันแน่แต่ไม่กล้ากลับมาดู
วานเพื่อนมาดูให้ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างที่คิดจริง
หลานเคยถูกยิงเสียชีวิตเลยค่ะ
กินเหล้าบ่เอิ้นกันอิหยังนี่ล่ะ เออคนหนึงก็ได้กินเหล้าคนหนึงก็นั่งอยู่บ่ปากบ่เอิ้นใส่กันเครียดกัน พัฒนาเมื่อวานนี้นั่น พัฒนาหนหนทาง อันผู้ก่อเหตุน่ะก็กินเหล้าอันผู้ใต้น่ะก็บ่ได้มากินน้ำดอก อันผู้กินน่ะก็บ่เอิ้นกัน เออก็เลยเว้าเสียสีกัน มึอืม อืม ครับ อืม ครับ เออคน ตายก็เลยมาต่อว่าเนาะง เออ มาโตว่ากันสั่นละ เออ สาเหตุมันบัดนี้ต่างคนต่างเมาเนาะ อืม
สอบสวนเบื้องต้นนะคะก็รู้มาว่า

จริงก็มีปากเสียงไม่เบื่อไม่เมากันมาพอสมควร

ชอบไปอุจจาระใส่หน้าบ้านของนายสมยศผู้ตาย นายสมยศก็เลยไปต่อว่า
น้าของตัวเองว่าเลี้ยงสุนัขแบบไหนถึงให้มาขี้ใส่บ้านคนอื่นแบบนี้
ทำไมไม่ทำห้องน้องห้องน้ำเก็บกวาดอะไรให้มันดีครับ
ตอนนั้นน่ะกับเรื่องสุนัขอุจจาระหน้าบ้านเนี่ย
ทะเลาะกันใหญ่โตถึงขั้นผู้ใหญ่บ้านต้องมาไกลเกลี่ยค่ะ อ่า
แต่มันก็จบไปนะแล้วมันก็จบไปจนกระทั่งวันนี้มาทะเลาะกันอีก
นายสุนทร อดใจไม่ไหวคว้าลูกซองยาวยิงเข้ากลางอกนายสมยศทันทีเลย
อืมพันธุ์ตำรวจเอกพินโยสุธิศาลผู้กำกับการสพพายุบอกว่า
จริงเรื่องนี้มันไม่น่าถึงขั้นต้องยิงกันตายเลยนะ
เพราะว่าทั้งคู่ก็ถือเป็นเครือญาตินะคะเกี่ยวดองกันนะเมียกับหลานเขย
ปมเหตุก็คือเรื่องสุนัขมาอุจจาระหน้าบ้าน
และอีกอย่างหนึ่งก็คือแค่อีกฝ่ายไม่ยอมมาชวนไปกินเหล้าอะ
คือไปกินกันเองแล้วไม่ยอมมาชวนเขา
ไม่รู้ว่าน้อยใจไม่พอใจหรืออะไรก็แล้วแต่ตำรวจบอกว่าคดีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ
พอผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนก็ดำเนินคดีแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไปนะคะ